สำคัญของทีมไทยนะครับรุ่นอยู่สิบเก้าปีในการป้องกันแชมป์อาเซียนครับ
ให้ได้สองสมัยติดต่อกันโดยเฉพาะการเจอกับทีมคู่ปรับเก่าที่เราเอาชนะมาในรอบแรก
ห้าต่อหนึ่ง อย่างออสเตรเลียครับติดตามรายงานจากคุณมนุชาเจอมูลครับ
นักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปียืดกล้ามเนื้อเป็นเวลา สิบห้า นาที
เพื่อให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย สุภชัยใจเด็ดผู้ที่ทำแฮตทริกในเกมที่ไทยชนะออสเตรเลีย
ห้า ประตูต่อ หนึ่ง รอบแบ่งกลุ่ม ขณะนี้ร่างกายสมบูรณ์พร้อมที่จะเผชิญทีมนี้อีกครั้ง
ก็ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะทำประตูให้ได้แล้วก็อยากให้ทีมได้แชมป์
ทุกคนตั้งใจครับอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลา
ปิดท้ายกิจกรรมการฟื้นฟูร่างกายด้วยการลงแช่ตัวในอ่างน้ำวนให้แรงดันน้ำนวดร่างกาย
อย่างสรรเสริญลิ้มวัฒนะเจ็บเข่าขวาและหลังที่แพทย์ยังต้องคอยประเมินอาการ
ก็น่าจะเปลี่ยนครับเพราะว่าเขาต้องแบบต้องระวังเรามากขึ้น
ต้องแบบเขารู้ว่าเราเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ครับก็เขาก็อยากเอาชนะเราด้วยครับ
เพราะว่ารอบแรกเราเราชนะเขามาแล้วห้าหนึ่ง ก็แมตช์นี้น่าจะยากกว่าแมตช์ที่แล้วครับ
เพราะ แมทที่แล้วเขาน่าจะ แบบศึกษาเรามาดีขึ้นกว่าเดิมแล้วครับเขาก็ไม่น่าประมาทเราเหมือนเหมือนแมทที่แล้วแล้วครับ
เราก็ต้องเล่นตามเกมของเราให้ได้แล้วก็ทำให้เต็มที่แหละครับ จะป้องกันแชมป์ไม่ได้ก็ยังไงก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับ
กองเชียร์ไทยส่งกำลังใจมาที่เวียดนามนะคะสำหรับภารกิจในการป้องกันแชมป์
ซึ่งนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี จะพบกับออสเตรเลียในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เวลาทุ่มตรงที่สนามฮังไดสเตเดียมค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม